สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ สด
ไหวไม่ถูกไม่ ให้เยอะ ไม่เห็นจะถูกแล้วมันจะใกล้เคียงเลย
อ่าฮะงวดนี้ไม่เกี้ยวกุ้งเลย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่มีของจริง
บิ๊กแอดมาเลย เพราะฉะนั้นตัวเราเองนั่นแหละเล่นหวยเยอะๆเลย
หอย ผม อืม เออนะครับ เนาะ ใกล้ๆอยู่ มันใกล้ยังไงวะ ใกล้ไหมอะไปดูไปดูหน่อยนะฮะ
ก็รางวัลที่หนึ่งเนี่ยนะครับสามหกหนึ่งแปดศูนย์เจ็ดนะฮะ
รางวัลเลขหน้าสามตัวนะครับห้าสี่เก้าแล้วก็สองแปดห้านะครับ
แล้วบอกสองแปดสี่ เลขท้ายสามตัวนะครับสองสองแปดแล้วก็หนึ่งศูนย์หก อืม
แล้วก็เลขท้ายสองตัวเก้าสองนะฮะ อะอีกสิบห้าวันเราว่ากันใหม่นะ
ที่สันทรายเชียงใหม่ฮะสิบสองล้าน ไม่แต่ตอนนี้คนนี่ไงแม่คนรอกันอยู่เพราะว่าไปเช็คในฉลากในแอปเป๋าตังค์อะหมุนติ้วติ้วเลย ทำไมอะ

ไหว้กันได้แล้วถ้าสมมุติสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เออให้งวดทุกงวดก็คง
แล้วก็เข้าทรงดีกว่า อ่าฮะ แล้วงวดหน้าล่ะแม่ยังสู้ต่อไหม พอแล้วแองจี้เราต้องหยุดลูก
ฉันไม่เอาด้วย มันใช้บุญเยอะไงที่ใช้บุญเยอะหมดแล้ว ในที่สุดเราหาของ
ทำมาหากินดีกว่าเนาะ ใช่ไหมล่ะ เนี่ยมนต์ส่งมนต์สิทธิ์เห็นไหมมนต์สิทธิ์คำสร้อยก็ถูกทั้งสี่ห้าใบอย่างนั้นน่ะ อ่าฮะ สบายใจสุดนะ โอ้โห พี่หม่ำเป็นไงไม่รู้รอบนี้นะฮะ อืม ครับผม อืม แต่ละคนยังไม่ออกมาเลย วันนี้อีกสิ่งหนึ่งคุณสันติใช่ไหมคุณหนุ่มสันอย่าไปเรียกสันติสันติที่ไปฆ่าสี่ เออ วันนี้เขามอบตัวแล้วเหรอ สันติหรือไอ้หวัง อ่าไอ้หวัง
คือมีข่าวแบบนั้น นะครับว่าทางฝั่งของไอ้หวังหรือว่าสันติเนี่ยนะฮะซึ่งเป็นคนที่ไปลงมือฆ่าผัวเมียคู่หนึ่งที่ไต้หวันนะครับแล้วตัวเมียเนี่ยชื่อคุณมี่นะก็ตั้งครรภ์นะฮะมีเอ่อเป็นลูกแฝดด้วย นะครับเนี่ยนะฮะคือตำรวจก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยทางนายสันติโดยตรงนะแอืมอืมล้วก็ยังไม่ได้มีการนัดหมายวัน
นะครับแต่ว่ายังไงอะรอนิดนึง จะพยายามน่าจะเป็นวันอาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ด้วยซ้ำไปเดี๋ยวขอรอก่อนนะฮะจะพยายามแบบหาทางนะฮะก็ ทางฝั่งของสันติบอกพยายามพยายามจะเข้ามามอบตัวอยู่ตอนนี้ นะครับแล้วก็จะมอบตัวให้เร็วที่สุด ตอนนี้จะมีความเป็นไปได้นะฮะที่ทางสันติเองเนี่ยอาจจะยังคงอยู่ในประเทศไทยหรืออาจจะหลบหนีไปยังประเทศเพื่อนบ้านก็ได้ เอืมครับ อือฮึครับ นี่ยนะฮะ คือเจ้าตัวเนี่ยรู้สึกผิด

เพราะว่าเขาต้องนำนักท่องเที่ยวไปเที่ยวกันเมื่อก่อนนี้

เขาจะมีความชำนาญในพื้นที่ของเขา

เป็นเพื่อนตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือด้วยกันมาเนี่ยแหละ
แล้วก็เป็นคนพาคุณสันติไปอยู่ไต้หวันด้วย

นิวโชว์ก็ติดตามไล่เรียงกันมาตั้งแต่ต้นแล้ว
ว่าเงินยอดเงินเนี่ยหายไปก็เลยโทรหาคุณสันติเมื่อวันที่
แล้วอย่างที่บอกว่าเป็นคนต้องใช้คำว่าเป็นญาติ

คุณม่งคุณแม่ของ อ่า คุณพจนีนี่ก็รักเหมือนลูกนะ
ผมไปกินข้องกินข้าวนี่ก็คือมีภาพถ่ายคุณแม่นี่ยอม
ว่าอย่างที่บอกกันบอกเฮ้ยมันเป็นคดีที่หลายคนติดตามกันพอสมควรนะถ้าจะดูแล้วอะ
แล้วก็ล่าสุดก็ติดต่อคุณพ่อของ มันเหมือนหนังฆาตกรรมเนาะเอาศพไปไว้แบบว่าตรงรถ ไป ลานจอดรถ
น้ำเหลืองไหลออกมาปุ๊บชาวบ้านบอกเฮ้ยได้กลิ่นอะไรวะ กลายเป็นแบบเปิดมาช็อกยิ่งกว่าช็อกอีก อืม ครับ
เด็กแฝดอยู่ในท้องอย่างเงี้ย คิดดูว่าใจร้ายไหมล่ะ แล้วก็สืบไปมากลายเป็นคนสนิทกันอีกนะอืม โอ้โห
นะฮะวันนี้กัญชาจริงเนี่ยอย่างที่เราปลดล็อกกันเร็วไปแล้วก็อย่างที่บอกความรู้
ทั้งหมดกัญชาไม่ได้มีประโยชน์อย่างเดียวมันมีโทษอย่างมหัน ใช่
ที่เราพยายามอธิบายให้คุณฟังว่าวันนี้หลายคนไปปลูกกัญชาคุณปลูก
คุณปลูกคุณปลูกถูกแล้วเหรอแม้กระทั่งไอ้กลิ่นหรือควันของกัญชาเนี่ย
มันก็สร้าง พี เอ็ม สองจุดห้าได้สูง อันนี้ผิดกฎหมายนะ
เยอะเหมือนกันมันกำลังจะทำลายทำลายหลายอย่างหรือเปล่านะ pollution สำหรับมลภาวะมลพิษเลย
ดีกว่าถูกที่มันจะเกิดขึ้นจากกัญชาเนี่ยถ้าสมมุติมันฟรีหลักหรือฟรี
เหมือนบุรีอย่างเงี้บุรีเราไปสูบไหนก็ได้ถูกต้องมาเมื่อก่อนเนี้ย
ถ้าสมมุติวันทุกคนไปสูบกัญชาหมดแล้วสมมุติอย่างหนุ่ม
เธอเป็นคนแพ้กัญชาฉันสูบกัญชาอยู่เธอเดินมาอย่างเงี้ยอืม
เขาก็มีโอกาสแพ้หรือเปล่าหรือแม้กระทั่งวันนี้เธอเอาเด็ดใบกัญชา
เด็ดผิดเด็ดถูกไปใส่ในหม้อก๋วยเตี๋ยวอย่างเงี้ยหรือวันนี้เมนู
มากาเซฉันเห็นโอมากาเซตอนนี้เอาอะไรเอาใบกัญชามาทำเทมปุระ
ถูก ชาบูก็มาแล้ว ซึ่งมันก็โอเคนะฮะ ชาบูก็มาแล้วหรืออะไรก็
แล้วแต่เนี่ยตอนนี้กัญชาเริ่มมามีบทบาทเกี่ยวกับอาหารเยอะพอสมควร
เพราะฉะนั้นอันนี้สำคัญมากเลยว่าคือจริงจริงแล้วต้องเตือนด้วยนะฮะเพราะบางทีลูกเด็กเล็กแดงเนี่ย
เขาไปกินเนี่ยคือไม่ได้นะบางคนแบบหรือบางคนผู้ใหญ่บางคนหรือแพ้ อ่า
แล้วเขามีการวิเคราะห์มาแล้วว่า กัญชาเนี่ยมีส่วนพัฒนาเรื่องของสมองของเด็กด้วย
แล้วมันจะทำให้อร่อยหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่มันอาจจะเป็นโทษสำหรับบางคน
ถูกต้องแม้กระทั่งการสกัดยาเรารู้ว่าที่เราปลดล็อกกันออกมาเนี่ย
ปลดล็อกกันเพื่ออะไรเพื่อรักษาทางการแพทย์ซะส่วนใหญ่นั่นคือประเด็นหลักเลยนะฮะ
ครับผมการที่จะไปสกัดเนี่ยบางคนบอกเอาหม้อหุงข้าวไปสกัดน้ำมันกันเองเนี่ย
เอาไม่ได้เฮ้ยมันไม่ใช่ถูกสายพันธุ์นะ ถ้าคุณจะเอาน้ำมันไปสกัดน้ำมันกันเอง
คุณเอาหม้อหุงข้าวไปใส่กันมันจะเป็นโทษเยอะกว่าหรือเปล่า
เอาความมั่นใจจากไหนว่ากัญชาที่คุณเอามาเนี่ยมันออร์แกนิคอย่างที่บอกว่าดินอะ
ดินที่ต้องใช้อะไรก็แล้วแต่ตอนนี้คือพวกเราไม่ได้มีความรู้อะไรกันเลย
แต่งงตอนนี้ก็คือเมื่อวันที่เก้าถูกไหมหมายว่าตอนนี้ที่บอกว่าไม่ผิดอย่างนี้
แต่พรบไม่มีแล้วทำยังไงแล้วตอนนี้เราจะรู้ได้ว่าอันไหนผิดหรือไม่ผิด
ก็ตอนแรกที่เขาบอกไงปลูกกัญชาไว้สำหรับเป็นค่าน้ำค่าไฟถูกต้องไหม
วันนี้ระวังนะปลูกกัญชาจะเป็นภาระสังคม แต่ก็ประโยชน์อะมีไหม
อย่างตัวฉันเองอะฉันหยอดสำหรับตอนนอนหลับมันมีแองจี้หรือหลายคนบางคน
ถ้าสมมุติคุณอยู่ในการควบคุมของหมอซึ่งหมอเป็นคนดูแลไม่ใช่อยู่ดี
คุณคุณมานั่งหยดของคุณเองมันก็ไม่ใช่หรือแม้กระทั่งไอ้ยาหยดทั้งหลายมันคืออะไร
คือมันมีหมอถ้าสมมุติคิดไม่ออกบอกไม่ถูกแพทย์พื้นบ้านแพทย์ทางเลือกทั้งหลายเนี่ย
เขาจะมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องพวกนี้แต่อย่าไปใช้กันเองโดยเด็ดขาด
แม้กระทั่งการเอามาทำอาหารอย่างเงี้ย อย่างที่บอกมันมีทั้งตัวผู้
ตัวเมียมีทั้งดอก สมมุติคุณไปเอาดอกมาสามดอกเนี่ย
ใส่เข้าไปใน ก๋วยเตี๋ยวโอ้เมา ถูก อ่าฮะเรียบร้อยเพราะ ที เอช ซี เยอะมาก สูงมาก
เพราะมันไม่เมาหรอกแต่สมมุติคุณไปเจอทีเอสซีเนี่ย เห็นก็บอกว่าเขาออกกฎหมายเรื่องของ
อะไรนะห้ามขายให้กับเด็กแล้วใช่ไหม แล้วก็ สตรีให้นม ใช่ ใช่ มันก็เหมือน
เหล้าอะเธอ มันก็เหมือนเหล้าอะเอาตรงตรงนะ นี่นี่นี่
ซึ่งวันนี้ไอ้มาตรการจริงแล้วเนี่ยนะครับเอ่อกัญชาก็เป็น
เรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควรครับแต่ขนาดเดียวกันเนี่ย
อย่างที่บอกว่าเฮ้ยก็ต้องดูกันมากขึ้นเหมือนกันว่า
ไอ้การใช้กัญชาเนี่ย ใช้ให้ถูกต้อง จะเป็นยังไง อืม นี่ เนาะ
มันเร็วอะหนุ่มเมื่อประมาณสักเดี๋ยวเราสมัยเราวัยรุ่นกัน
เรารู้สึกว่ากัญชามันคือยาเสพติดที่รุนแรงถูกต้องป่ะ
วันนี้คือทุกคนมีกัญชากันหมดแล้วอะนี่ไงเห็นไหมล่ะ เนี่ยเทมปุระ เทมปุระ เขาบอกว่าถ้าเป็นใบเนี่ย กินได้

ไม่เกินห้าใบ นะครับแล้ววันหนึ่งเนี่ยทานได้แค่สองมื้อเท่านั้นถ้าเกินกว่านี้เนี่ยอันตรายแล้ว ฉันเห็นเริ่มมาต้มยำ กัญชา ก็มันไม่ไม่มันเอาตรงมันมันมันยังให้ใช้ได้ไงในเมื่อพรบมันยังไม่ผ่าน เขาบอก

ไอ้ที่เราเราเราเราเข้าใจซะก่อนนะว่า แต่คือตอนนี้คุณแม่
เห็นในโซเชียลไหมล่ะกระแสตีกลับเยอะนะ คนเขา

พูดถึงที่ว่ามันผ่านมาได้ยังไงทำไมพรบยังไม่ได้

ผมเป็นห่วงเด็กมากเลยคือคือผมแบบผมกังวลใจ
เพราะว่าวันนี้แบบเด็กตัวเล็กอย่างเงี้แบบห้าขวบสามขวบอะไรอย่างเงี้
ที่กินก๋วยเตี๋ยวได้หรืออะไรหกขวบเจ็ดขวบอย่างเงี้ย

ใส่ ในหม้อก๋วยเตี๋ยวใส่อาหารใส่อะไรอย่างเงี้ย ผสมอยู่อ่า

แล้วไม่ได้บอกก่อนอย่างนี้แล้วเด็กไปกินอย่างนี้
มันก็จะมีบางคนเขาอาจจะมีอาการรุนแรงหรือมีอะไรอย่างนี้

ใส่กัญชาก็ต้องชัดเจน

โอเคเขาจะได้แบบไม่ต้องกินร้านนี้ได้

ถ้าคุณจะบอกว่าโอเคเรามีสองหม้อหม้อหนึ่งกัญชาหม้อหนึ่งไม่กัญชานะครับ

ไม่เป็นได้แม่ยังมีเรื่องนี้ได้ต่อเลยพี่

ล่าสุดที่เรื่องเกี่ยวกับ โรงเรียน ปรับโควิด
เออซึ่งวันนี้คุณอนุทินนะฮะ
เขาก็บอกเลยว่าไอ้การใช้กัญชาประกอบอาหารเนี่ย

ถูกต้องไหมล่ะคุณอาทิตย์เขาแนะนำอย่างนี้

ปรุงอาหารจะต้องบอกว่ามีส่วนผสมของกัญชายังไงบ้าง

ออกประกาศว่าร้านอาหารต้องแจ้ง

ผสมกัญชาบ้างเอาตรง
เพื่ออะไรเพื่อให้ประชาชนรับทราบ
ซึ่งทุกวันนี้หลายร้านก็เอาตรงเนี้ย

เป็นชากัญชาเป็นอะไรอย่างนี้
ส่วนน้ำมันสกัดที่ไม่รู้ว่ามี
ว่าเกินไอ้ศูนย์จุดสองตามที่รัฐบาลเขากำหนด

ถ้าเทไปทั้งขวดก็จะเกิดอาการแน่นอน
ดังนั้นเมื่อกินแล้วเกิดอาการแพ้

บางทีเราเอาไปต้มเอาเอาใบกัญชาไปเจอความร้อน
อันนี้คือสิ่งที่คุณต้องระวังเหมือนกัน
อันนี้กลุ่มที่หนึ่งผู้ได้รับผลโดยตรงเด็กวัยรุ่นอายุ
ยุน้อยกว่า ยี่สิบห้า ปีเนี่ยสตรีมีครรภ์แม่ผู้ให้นมบุตรนะฮะผู้มีโรคประจำตัวโดยเฉพาะผู้มีภาวะโรคหัวใจแล้วก็
หลอดเลือดครับเนี่ยเห็นไหมอันนี้คุณจะต้องศึกษากัน
ที่จะต้องระวังก็ดีนะ เพราะเพราะบางคนมดดำบางคนบางคนไม่รู้ตัวเองเป็นโรคหัวใจก็มี จริง

เพราะไม่ได้ไปตรวจสอบหรือไม่ได้ไปเช็คร่างกาย
ค่าเช็คอะไรจะถูก เพราะเวลาสูบเข้าไปแล้วเนี่ย

จะหายใจไม่ทันแล้วก็จะอาจจะน็อกได้ช็อกได้

แย้งกับนโยบายเรื่องกัญชาเสรีไงหนุ่ม

ในโรงเรียนเนี่ยห้ามมีกัญชงกัญชา มันจะแย้งกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณวิศนุกล่าวว่าไม่ทราบว่าตอบ

ว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยเขาจะออกระเบียบมาบังคับเกี่ยวกับกัญชากัญชงได้เมื่อไหร่

คงต้องนำกฎหมายทุกฉบับที่มีเนี่ยมาใช้ทดแทนไปก่อน
ระหว่างที่ยังไม่ประกาศพรบกัญชากัญชงเนี่ย
และกระทรวงศึกษาธิการเขาก็เตรียมออกกฎประกาศให้โรงเรียนในสังกัดกระทรวงเนี่ย
เป็นเขตบอดกัญชากัญชงเช่นเดียวกันคุณวิศนุถามว่าทำได้ไหม
ทำได้ มันก็เหมือนกับอะไรรู้ไหม ในโรงเรียนห้ามสูบบุหรี่ ทำได้นะ บุหรี่ครับ
เมื่อก่อนถ้าสมมุติกระทรวงกระทรวงกฎมหาดไทยจริงอะ รอบรอบโรงเรียน
รอบมหาลัยรอบวัดห้ามมีผับมีบาร์ด้วยซ้ำไป
แต่เอาจริงจริงอะใช่ครับมันก็ต้องเอากฎอย่างนั้นเข้ามาหรือเปล่าอืม
บอกว่าสถานศึกษาตอนนี้ก็สามารถออกระเบียบนะฮะห้ามนำจำหน่ายในโรงเรียนได้แล้ว
โรงเรียนที่ไม่ได้อยู่ในสังกัดกรุงเทพและกระทรวงสาธารณเนี่ย
ก็สามารถออกกฎระเบียบมาควบคุมได้เพราะว่าหลายฝ่ายเป็นห่วง
ว่ามันจะมีผลต่อเยาวชน โอเคเดี๋ยวพักสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวเคารพทงชาติเดี๋ยวกลับมานะฮะ
อีกสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เราจะเปิดประเทศกันอย่างเต็มตัว ครับ
วันที่สิบเจ็ดก็ลุ้นกันว่าไอ้หน้ากากเนี่ย
ยังไงต่อไป ต้องใส่ไหม จะใส่

คุณก็ติดกับการใส่หน้ากากไปแล้วคราวนี้ก็บอกมันอยู่ที่ความสมัครใจแล้วล่ะ
อ่าใช่ เพราะฉะนั้นวันที่สิบเจ็ดเนี่ยจะต้องดูกันว่า นี่
หนุ่ม เวลาเธอไปที่อื่นเธอไม่เห็นจะกลัวเลยทำไมเธอต้องมาอยู่รายการนี้เธอต้องดัดจริตกลัว
กลัวคุณน่ะไม่กลัวใครหรอกในโลกเนี้ย ฉันน่ะคือผู้ปลอดภัย
อีเช้าก็เป็นผู้ปลอดภัยเธอน่ะเป็นผู้ที่ไม่ปลอดภัย อุ้ยจริงอะ
เรียบร้อย มดดำมาเจอคนเยอะจะบอกให้ อืม เธอพวกฉันจะเป็นผู้ปลอดภัย
ปลอดภัยหมดแล้วใช่ ปลอดภัยติดแล้วเลยแม่ล่าสุดเนี่ยน้องแพรวาเนี่ย
ฉีดไปห้าเข็มยังติดเลย เอาเขาไม่ได้กันติดอยู่แล้วนี่
เขาไม่ได้กันติด กันหนักไงเออมันยังไงมันก็ติดได้
อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะถอดถ้าคุณอย่างผมจะถอดเพราะว่าขอให้คุณผ่านไปก่อน
ใช่ เพราะล่าสุดเขาบอกว่าไอ้ตัวโอมิครอนก็กลับมาซ้ำเป็นได้ อาทิตย์นี้อื
เนี่ยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าชะล่าใจเพราะคิดว่าตัวเองอะติดแล้ว
แล้วก็รู้สึกว่ากูจะทำอะไรก็ได้แล้วพอติดมาอีกอันนี้ก็เป็นปัญหาอีก

ไม่ต้องกูจะอ่านข่าวสบคปลดล็อกเนี่ยไม่ทันไรเลยเนี่ยกูเนี่ยวันนี้กู ไม่น้องมีภูมิแล้วพี่หนุ่มน้องมีภู
ไม่ใช่ไม่ใช่เกี่ยวกับภูมิชอบจะไปเถียงกับมัน
คืออย่างนี้เขาเรียกว่าเห็นไหมช่วงเนี่ยกูก็เอ๊ะเดี๋ยวจะขย่ำ
ผู้ตื่นผู้เบิกบานขึ้นมาใส่กูอีก
เฉย แองจี้อยู่เฉย อธิบายสิ
ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแต่กูอีกแล้ว พี่หนุ่มเขาพยายามพยายามบอกคุณแม่แบบแบบเอาตรงแบบว่าเออก็ ใจไม่ได้ ไม่ใช่ เขาเรียกว่าซ้ำลูกเขาเรียกว่าซ้ำลูก
ติดแล้วก็ต้องระวังต่อด้วย
แม่งเอ้ยถ้าสมมุติฉันไม่กลัวฟังนะฉันไม่ได้กลัวโควิด
ถ้าสมมุติมีฉีดคุณอนุทินเอาภูมิคุ้มกันแบบกันแกแว้งมาให้ทันทีฉันอะ

ยอมไปตั้งแต่วันแรก เออ
จริงว่ายาแก้แว้งยากันแว้งมันน่าจะมีเนอะ

เป็นห่วงนี่เป็นห่วงนะ

กลัวว่าเออจะแบบติดแล้วไม่เป็นไรฉันจะถอดหน้ากากอะไรยังไงก็ได้

เขาบอกว่าจริงค่ะน้องที่บริษัทกลับมาติดอีกรอบแล้วแล้วหายไปถึงสองอาทิตย์ก็กลับมาไปอีกรอบค่ะ

ไม่ใช่ ช่วงลูกรักช่วงแบบว่าเนี่ย ฟังไม่ต้องไปฟัง หนูรักคุณแม่เสมอ

มันจะสอนว่าไงรู้ป่ะว่าการอยู่เป็นของมนุษย์ในสังคมเป็นยังไง
ในรายการนี้เลย อยู่ดีก็มาเดินตามพี่หนุ่มเลย เป็นห่วงจริงๆนี่เป็นห่วงนะเนี่ยเนี่ยเนี่ย

ไม่ใช่หมู พี่จะแต่งหน้าแต่งถอดหน้ากากแต่งหน้าเลยอ่าน ข่าว ทำไม อ่าฮะ อ่า
วันรุ่งขึ้นอีหมูติดโควิดว่ะบอก พี่หนุ่มหนูติดโควิด เอา
แล้วตอนแต่งพี่หนุ่มก็ถอดเลยถูกไหม แล้วเขาถอดไหมเขาติดอ๋ ใช่
เขาไม่ได้ถอด อ่าแต่อยู่ใกล้ อืม เขาไม่ได้ถอดเขาใส่ไง รอด
ทีมงงทีมงานเนี่ยทุกคนเป็นหมดแล้ว โหนเป็นหมดแล้วนะ อ่าฮะ อืม
มันก็เป็นไปตามกรรม
เหมือนมันลงแล้วมันก็ขึ้นอีกแล้วอีกนะคุณแม่ตอนนี้
ในที่สุดเดี๋ยวก็ขึ้นมาอีกเดี๋ยวถอดแมสวันที่สิบเจ็ดเดี๋ยวก็ขึ้นมาอีก
ก็ลุ้นกันอยู่เพราะว่าอะไรวันนี้ขออ่านข่าวได้ไหม
แล้วใครไปว่าอะไรเนี่ย เชิญมด
คือเขาบอกตอนนี้ในประเทศไทยเนี่ยเราเราแบ่งพื้นที่แบ่งโซนสีใช่ไหม
สถานการณ์โควิดก็มีพื้นที่เฝ้าระวังสูงคือสีเหลืองเนี่ยตอนนี้สี่สิบหกจังหวัด
นะฮะแล้วก็สีเขียวเนี่ยก็คือเฝ้าระวังสิบสี่จังหวัด
แล้วก็พื้นที่นำร่องสีฟ้าก็คือสิบเจ็ดจังหวัด วันนี้คุณอนุทินนะครับ
เขากล่าวถึงการประชุมสอบคอชุดใหญ่คือสิบเจ็ดมิถุนายนนี้
เกี่ยวกับหนึ่งเรื่องหน้ากากว่าจะเอายังไงกับพวกเรานะครับ
แต่เขาจะมีการเสนออย่างนี้อืม
เสนอให้ปรับพื้นที่เฝ้าระวังหรือสีเขียวทั่วประเทศเลยนะฮะ แล้วก็คือจะมีการปรับอะ อืม
จริงแล้วให้เป็นแบบว่าเป็นพื้นที่สีเขียวทั่วประเทศเลย ก็คือคลายล็อกแหละหลายๆจังหวัดได้คลายล็อกขึ้น
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคำว่าผับบาคาราโอเกะอาบอบนวดถูกต้องไหม อ่าใช่
ซึ่งเขามีปัญหากันมานานหลายปีมากๆเลย วันนี้สถานบันเทิงผับบาร์คาราโอเกะก็จะเปิดตามกฎหมายปกติหรือเปล่า ครับ อืม
เขาบอกว่าตอนนี้ เขาได้หารือกับนายแพทย์เกียรติภูมิวงวงวงรจิตนะครับ
หลัดกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยแล้วก็นายแพทย์โอภาสเนี่ยอธิบดีกรมควบคุมโรค
เห็นว่าเปิดเพิ่มมาอีกหนึ่งถึงสองชั่วโมงถ้าตามกฎหมายก็คงไม่มีปัญหาอะไร อ่า
ถูกต้องเพราะตอนนี้มันปิดเท่าไหร่ เที่ยงคืน เที่ยงคืนใช่
ถ้าสมมุติจะถึงสักตีหนึ่งตีสองก็มันก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะ

เพียงแต่ขอให้ทำตามกฎหมายจริง
ถึงเวลาปิดก็ต้องปิดอย่าหามรุ่งหามค่ำ
แต่สุดท้ายจะเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของการประชุมของสบค นะฮะ
คือวันที่สิบเจ็ดนี่แหละที่เราจะรู้ว่า

เราจะกลับเข้ามาสู่เปิดประเทศแบบเต็มรูปแบบ
เมื่อถามว่าจะเสนอเรื่องการถอดหน้ากากหรือเปล่า
อนุทินบอกว่าไม่มีการประกาศถอดหน้ากากอนามัยนะฮะ

เพราะมันเป็นมาตรการทางสังคม

เขาบอกว่าแต่การประเมินที่ไหนจะใส่

ในที่สาธารณะอาจจะ แต่ว่าเดินห้างเดินซุปเปอร์เขายัง

ก็นี่ไงก็ถึงบอกว่ามันไปร้านอาหารเปิดหรือปิด
ข้าวยังไงล่ะ โอ้ ก็เปิดตอนเปิดตอนกินไง อืม
ต่างกันไง อืม ฟู้ดคอร์ทขายอาหารซุปเปอร์มาร์เก็ตจะขายแบบว่าของใช้ที่ไปทำอาหารไง อ๋อก็ไม่ต่างอะเพราะว่ามันก็เป็น airflow อยู่ในที่เดียว แต่หมายว่าระยะระยะห่างไงฮะ
เราไปเดินห้างอย่างนี้ไปร้านอาหารกับเดินซื้อของตอนไหนเปิดตอนไหนปิด
มันก็อยู่ที่แบบว่าตามเอาตามความสมควรตามความเหมาะสมแล้วมั้งเนาะ

อันนี้มันก็คงไม่เรื่องใส่หน้ากากคงไม่มีใครถูกใครผิดแล้วล่ะ

ใครอยากใส่ก็ใส่เขาก็ไม่มีกฎหมายห้าม

เพราะอะไรป่ะสังเกตมาตอนที่เราใส่หน้ากากอนามัยส่วนใหญ่แล้ว

แต่ก็อย่างหลายคนเขาก็เชื่อว่าโอเค

ก็รับรางวัลต่อไป จากหน้ากากเป็นตะกร้อ เออพิธี

แบบเออเหมือนกับใส่เป็นเหมือนกับผ้าขาวบางอะไรอย่างเงี้ยเออให้มันหายใจทรงลักษณะคล้ายตะกร้อคุณยังฟังไม่จบ อ่าฮะก็คือเป็นเป็นเป็นรูปกลวยออกมาคล้ายตะกร้อ

เหมือนเป็นปากหมาแล้ว โอ้โหแทบ ไม่แต่หมายความว่าคุณแม่เวลาอยู่ข้างนอก

เขาใส่เขาเป็นคนใส่เขาเป็นคนป้องกันอย่างดี
อย่างนี้ รักแล้ว เห็นกูตอนไม่ใส่กูเป็นหมาอีกแล้ว เกลียดเกลียดการดักหน้าดักหลังคนที่ ถนอมฉันก็ถนอมถนอมแม่งเอ้ยพิธีกรถนอมมาทำกับที่เปลืองตัว ถูกก็ละที่เขาเพิ่มค่าตัวให้ฉันทุกเดือนน่ะ เออเขารักมากอะ มอสเออพี่ หนุ่มเขา รักมากเป็นห่วง

อยาก เรื่องอะไรพี่ ถูกคำนี้ถูก เบื่อเบื่ออยากอยาก
อยากรู้เบื่อไหมแต่เบื่อไหมโคตรเบื่อเลย

คือเหมือนกับข่าวออกมาเนี่ยมันมีข่าวทุกวันอะ

ประเด็นนี้เอาล่าสุดวันนี้เลยเรื่องของแซนนะ
แซนเนี่ยก็แน่นอนมันเป็นประเด็นต่อเนื่องมาจริงแล้วอันนี้ไม่เกี่ยวกับแตงโมแล้วล่ะ
มันเป็นประเด็นที่แซนเองเนี่ยไปถูกทางด้านคุณจินเนี่ย
เขามีการไปโพสต์ข้อความบางข้อความ แล้วก็มีการไปแจ้งความกันนะฮะ โอเค
หลังจากนั้นเนี่ยทางฝั่งทนายตั้มก็พาจินกับหนิงเนี่ยไปแจ้งความไว้เหมือนกัน
วันนี้เนี่ยแซนกับทนายความเขาเดินทางไปรับทราบข้อเก่าหา
ลองไปดูภาพสักนิดหนึ่งอะน้ำมาไว้น้ำมาไหม มาค่ะ
น้ำมานี่เห็นไหมล่ะลงจากรถมาแล้วเดินมาเห็นไหม
มาแล้วนะฮะ เนี่ยนะฮะ
ก็คือเป็นประเด็นนะครับหลังจากที่คุณหนิงปณิตาเนี่ยเขาไปแจ้งความแซนนะครับ
ข้อหามินประมาทโดยการโฆษณา จากนั้นก็มีหมายเรียกเนี่ย
ส่งไปให้รับทราบข้อกล่าวหาในวันที่สิบห้ามิถุนายนนะฮะ
ในเวลาสิบเอ็ดโมงคือของเมื่อวานนี้นะครับ
แต่แซนไม่ได้ไปเพราะยืนยันตัวเองนั้นไม่ได้รับหมายเรียกดังกล่าวนะฮะ
ก็เลยเดินทางไปบ่ายวันนี้นะครับสิบหกมิถุนายนที่สนปทุมวันนะครับ
แซนก็ไปกับทางทนายตุ๋ยนะฮะคือทนายพรศักดิ์ทนายความส่วนตัว
เดินทางไปรับทราบข้อกล่าวหานะครับซึ่งแซนเองก็บอกว่า
ถ้าหากว่าสิ่งที่อีกฝ่ายแจ้งมาไม่เป็นความจริงตนก็ปฏิเสธ
แต่อย่างไรนะฮะขอเข้าไปพบพนักงานสอบสวน

แล้วก็ยืนยันนะว่าไม่ได้กังวลอะไรกับคดีนี้เลยนะฮะ
ส่วนที่ยี่สิบสามมิถุนายนนี้เนี่ยนะฮะที่บอกว่า
จะมีมหากรรมแจ้งความกลับยืนยันว่ามีแน่นอน

เห็นไหมอย่างที่บอกเลยบอกว่าผมบอกไว้แล้วไง
ถ้าเกิดว่าอายการเนี่ยท่านสั่งฟ้องนะ ทางฝั่งเนี้ย

เนี่ยนะครับคือก็แน่นอนนะครับว่า
เขาบอกเลยว่าใครพูดอะไรทำอะไรไว้ตนพร้อมสู้แน่นอน
ซึ่งเบื้องต้นดูไว้หลายคนมากกำลังปรึกษาทนายความอยู่
โดยบางส่วนเนี่ยจะมีการร่างฟ้องตรงต่อสารเลยนะครับ
และบางส่วนเนี่ยจะแจ้งความดำเนินคดีกับทางพนักงานสอบสวน
ก็คือตำรวจนะครับ และแน่นอนว่า
จะไม่มีการไกลเกลี่ยยอมความใดทั้งสิ้น
ไม่เอาไม่คุยด้วย ยิ่งประกาศไว้ก่อนเลยนะ
เพราะมองว่ามันเลยเวลาสำหรับการไกลเกลี่ยมานานแล้ว
คนเราถ้าคิดได้ก็ต้องเข้ามาคุยกันตั้งแต่แรก
แต่ตอนนี้คงต้องปล่อยไปตามกระบวนการ
ส่วนกรณีของคุณอัจฉริยะที่ไปยื่นฟ้องตรงต่อสาร
เอาผิดคนบนเรือซึ่งทั้งหมดเนี่ยแปดมาตรา
มาตราหนักสองแปดแปดและสองเก้า
ตนเองนั้นไม่หนักใจในเรื่องนี้
แต่มองว่าทำไมล่ะทำไมถึงไม่สามัคคีกัน

ก็คือทั้งสสเต้ทั้งฝั่งของอาชญะ
ไปแตกคอกันทำไมทำไมไม่สามัคคีกัน

มีอะไรก็ควรจะช่วยเหลือกัน
เพราะบอกว่าจะทำเพื่อแตงโมไง

เหมือนทุกคนกำลังทำเพื่อตัวเองมากกว่าหรือเปล่า

จะให้ผิดคงไม่ได้

คุณแซนเนี่ยยังไม่ได้รับหมายเรียกจากพนักงานสอบสวนเลยนะครับ

ก็เลยแปลกใจว่าเอ๊ะทำไมมีการพูดถึงว่าคุณแซนไม่ไม่มาพบพนักงานสอบสวน

พอตรวจสอบเสร็จแล้วเนี่ยก็เลยได้แจ้งคุณแซน

ไอ้กระดาษแผ่นนี้เหรอเหมือนกระดาษเช็ดก้น บอกแบบนั้นคุณจะไว้ทำไม อ้าว
เพราะว่าตัวเขาเองไม่ได้มีการไปสมัครหรือไม่ได้มีการไปขอ

แล้วอยู่ดีฉะไหนเลยถึงมาประกาศปลดเขาอย่างนี้

เขาบอกเหมือนเป็นกระดาษเช็ดก้นอ้าวน้ำเปิดเสียงมาสิ

ทำไมไม่มีล่ะไอ้น้ำ

มีเดี๋ยวเดี๋ยวตาอุ๋ยคำต้องเล่น

ตอนเนี้ยครับน้ำขอข้างล่างมา น้ำขอขึ้นมา มาเร็ว

ได้ฟังแล้วใช่ไหม เนี่ยมันก็เลยเป็นประเด็นต่อเนื่องนะฮะ ได้ฟังแล้ว

มาออกรายการรายการหนึ่ง
นะครับ เกรงใจไง รายการพี่หนุ่มไปแหละ

ขนาดนี้กูว่า นี่ไงเขา

เสร็จปุ๊บประเด็นมันก็มีประเด็นดราม่าต่อเนื่องนะ

มีบทความหนึ่งบทคำพูดคำพูดหนึ่งแล้วไม่ใช่บทความ
คำพูดคำพูดหนึ่งที่สสเต้เองเนี่ยได้มาพูดในรายการบอกว่า
คุณอัจฉริยะเนี่ยจบวิศวะเอกชนนะ

แต่ตัวแกเองคือตัวสสเต้เองเนี่ย บอกตัว ผมเองเนี่ยอ่า เขาจบ
มันคนละอย่างกันเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนกับความคิดเนี่ยมันต่างอะไรอย่างนี้

พอเปรียบเทียบแบบนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยประเด็นไม่ได้ตกอยู่ที่คุณอัจฉริยะนะ
มันกลายเป็นว่ามันมีประเด็นของทางฝั่งคนที่เขาจบวิศวะเอกชนเนี่ย

เรื่องนี้ทำให้สสเต้เองเนี่ยนะฮะได้มีการ

บอกขออภัยด้วยจริงๆตัวเอง พูดไปโดยที่แบบ อืม

มีไหมถ้าไม่มีน้ำต้องออกมาแล้วนะ

จบวิศวะมเอกชนสู้วิศวะมรัฐบาลไม่ได้
ผมไม่ได้มีเจตนาขอโทษผมผิดจริง
อะนี่ก็คือก็เป็นประเด็นต่อเนื่องอีก
เออทีนี้เนี่ย
ประเด็นถัดมาเมื่อกี้ย้อนกลับไปที่เรื่องของแซนเนี่ย

แซนไปรับฟังข้อเก่าหาจากที่คุณหนิงปณิตาเองเนี่ย
ไปแจ้งความดำเนินคดีถามว่าด้วยเรื่องอะไร
เป็นเพราะว่าครั้งนึงเนี่ย

กำลังถูกสัมภาษณ์ออกทีวี

ที่คุณแซนพูดว่าเขามีเรื่องอื่นตั้งเยอะแยะ

ประมาณนึกออกไหม ตรงเนี้ยทนายตั้มกับคุณหนิงเนี่ย อ่าฮะ

แต่ในมุมของแซนเขาก็พูดอีกบอกว่า

แซนบอกว่าแซนกำลังพูดถึงเรื่องอีกเรื่องหนึ่ง

แต่บังเอิญว่ามันมีนักข่าวอีกคนนึงเนี่ยกำลังถามว่า
แล้วของคุณหนิงล่ะคะเป็นยังไง อ๋อ คือเขาไม่ได้โฟกัสคำตอบของอีก

คำพูดที่เขาพูดเหมือนเขาพูดเรื่องนี้อยู่

ให้ไปดูให้ดีก่อนที่จะแจ้งความเขา
อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งประเด็น
ก็ต้องไปตามดูอีกว่ามันจะยังไง

โหที่ พี่หนุ่มแล้วตอนนั้นมีความ

เล่าได้เลยเพราะคุณถืออยู่ ไม่อันนี้หนูก็รู้ว่าพี่หนุ่มต้องเล่า หนูอยากรู้ว่ามันเป็นข้อเท็จจริงขนาดไหนถึงว่า ทำไมอะ อันนี้อันนี้อันนี้

กฤษณะถ่ายรูปกับทางอัจฉริยะ กับ อ่า

เนี่ยมีข่าวว่ากฤษณะจะไปร้องทนายจุ๊กรูก็คือทนาย
เดชา จำได้ไหมเออที่บอกว่าเหมือนไปแย่งแย่งความ อ่า
ดอกบัวหรืออะไรต่างนานาคือมันมีเรื่องนัวเนียกันมาก่อนหน้านี้แล้ว

ประเด็นหนึ่งแต่ทีนี้ก็ต้องไปตามดูว่า
อย่างวันนี้ที่มีโอกาสคุยกับทางเต้
สาเหตุทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยวันนี้คือเขาก็พยายามที่บอกว่าคุณอัจฉริยะเนี่ย
ไปฟ้องเร็วเกินไป แล้วไปฟ้องเหมือนกับว่าในมาตราที่แม่เนี่ยไม่ต้องการจะฟ้อง อือฮึ อื
อย่างเช่นสองแปดแปด อ่าสองแปดแปดนี่คือฆ่า อ่าคือฆ่านะฮะ ฆาตกรรม อืม
ไม่ได้ฟ้องสองเก้าศูนย์ก็คือต้องการแม่ต้องการจะฟ้อง ทำร้ายร่างกาย
ก็คือทำร้ายร่างกายทำให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายอะไรแบบเนี้ยซึ่งเรื่องเนี้ย
ถามว่าจะไปถอนออกมาได้ไหมก็คงไม่ได้ แต่ในมุมของทางฝั่งของสสเต้กับแม่เนี่ย อืม
ก็เลยไปยื่นเรื่องเมื่อวานนี้ว่า คือเหมือนกับมีการถอดถอนอัจฉริยะด้วยวาจาไปแล้ว
ตั้งแต่ในทีวีอัจฉริยะก็รับรู้ และอัจฉริยะก็ยังมีการไปฟ้อง ครับ
ก็คือถอดถอนคือหมายถอดถอนหนังสือมอบอำนาจ อ่าซึ่งอันเนี้ยถือว่าการฟ้องของทางฝั่งของคุณอัจฉริยะเนี่ย
ถือว่าเป็นโมคะ เขาจะฟ้องเขาจะเขาจะทำในมุมนี้ ซึ่งก็ต้องไปดูว่าศาลท่านจะยอมหรือเปล่า
ใช่เพราะพี่เต้เขาเขาบอกว่าถ้าคุณอาชญะไปฟ้องในฆาตกรรมเนี่ย
พอเวลาสารสืบพยานแล้วเนี่ยแล้วก็คดีไปไม่ถึงว่ามีหลักฐานเป็นฆาตกรรมเนี่ย
ก็จะอาจยกฟ้องห้าคนบนเรือได้ นะแต่ถ้าทำร้ายร่างกายเนี่ย
แล้วถ้าหลักฐานเนี่ยมากพอก็สามารถไต่ไปถึงคดีฆาตกรรมได้
อันนี้คือทางพี่เต้เขาบอกมาเ ขาก็เลยไปยื่นหนังสือ อ่า ประมาณนั้นแต่ว่าทีนี้ถ้าเกิดว่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ายกฟ้องศาลท่านยกใช่ไหม ใช่ครับ

แม่อาจ จะโดนได้ อ่า และอีกอย่างหนึ่ง ก็คือในมุมของทางอัยการ ที่จะมีการสั่งฟ้องห้าคนบนเรือเนี่ย นี่ ใช่ นะฮะเขาก็เลยมอง
ถ้าเกิดว่าสารสารที่ทางฝั่งของ
คุณอาจไปร้องนะแล้วท่าน ไต่สวนนะ อืม
นะวันนี้คุณเต้ก็ออกมาพูดบอกว่าถ้าสมมุติว่าหลักฐานไปไม่ถึงเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยประมาณแบบเนี้ย
ถ้ายกฟ้องลูกของแม่ตายฟรี
พี่เต้บอกแบบนี้นะครับอะต้องดูว่าตอนนี้มันนัว
น้ำท่วมน่ะฤดูฝนน่ะ อืม ปีเนี้ยแหละฝนมาเยอะ ฝนมาเยอะจริงเพราะว่าตั้งแต่ต้นปีตั้งแต่เออ
หน้าร้อนมาแล้วก็เจอพายุกันมาตลอดนะครับ จริงแล้วเขาบอกว่าต้องระวัง ครับ
จะมีแปดอำเภอที่เราอาจจะต้องแบบระวังว่าเฮ้ยไอ้แปดอำเภอเนี่ย
อาจจะมีโอกาสที่แบบว่าน้ำท่วม อืมนะคนนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดพิจิตรครับ
นายชนกมากพันธ์เรียกประชุมคณะกรรมการกองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพิจิตร
แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเพื่อชี้แจงความพร้อมในการป้องกันแก้ไขปัญหาอุทกภัย
โดยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพิจิตรเนี่ยเขาสรุปพื้นที่อย่างนี้
จังหวัดพิจิตรเองมีโอกาสที่น้ำท่วมสูงพอสมควรนะครับ ครับผมใช้คำว่าสรุปพื้นที่เสี่ยงสูงเลยดีกว่า
แปดอำเภอหนึ่งอำเภอดงเจริญอำเภอบางนูนมะนาคอำเภอบึงนาราง
อำเภอโพประทับช้างแล้วก็อำเภอเมืองพิจิตร อำเภอวังทรายพูนแล้วก็อำเภอสากเหล็กอำเภอสามงาม คือทางผู้ว่าก็ออกประกาศเตือนประชาชนทั้งแปดอำเภอว่า ตอนนี้ต้องเตรียมรับมือแล้วนะประกาศกันแต่เนิ่นๆเลย ช่วงเดือนสิงหาคมเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณมีเวลาเตรียมตัวอีก อืมฮะ
มาสักตั้งแต่เดือนมิถุนากรกฎาช่วงเดือนสิงหาถึงตุลาเนี่ยอะไรจะเกิดขึ้นบ้างกับจังหวัดพิจิตร
สิ่งหนึ่งที่มันจะตามมาคืออุทกภัย ซึ่งใน ส่วนใหญ่เนี่ยมิถุนาถึงกรกฎาคมเนี่ยจะเกิด น่ะน้ำ ท่วมเนาะ
ส่วนใหญ่เป็นปกติโดยปกติเนี่ยคือฝนฝนมันจะทิ้งช่วงอยู่แล้ว
นอกจากนี้นะฮะทางกระทรวงเกษตรและสากรเนี่ยเขาได้จัดเตรียมเมล็ดพันธุ์พืชเวชภัณฑ์
อาหารสัตว์เพื่อสำรองให้ หากเกิดภัยพิบัติครั้งนี้แล้ว เขาบอกว่าเออแขวงทางหลวงชนบทพิจิตรเนี่ย อืม
ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่ชาวพิจิตรควรจะช่วยกันมากก็คือกำจัดขยะมูลฝอยดินโครนออกจากท่อระบายหรือยัง
เพื่ออะไรเพื่อมันมาจริงปุ๊บน้ำมาระบายเนี่ยอย่างน้อยมันระบายน้ำได้ดีมากขึ้น
แล้วก็ป้องกันปัญหาน้ำท่วมทางจราจรอีกทั้งเตรียมพร้อมที่จะช่วยเหลือประชาชนนะครับ
แสดงว่าถ้าเขาประกาศก่อนสองเดือนขนาดเนี้ย

อายุทยาก็ยังลงน้ำได้เยอะนะ

ดูตั้งแต่ภาคเหนือเพราะว่าดูง่ายเลยว่าตั้งแต่เชียงรายเชียง
ใหม่ถ้ามันเริ่มท่วมลงมาเออก็น่าสนใจแต่พิจิตรตอนนี้เขาถึง
ผู้ว่าออกมาเตือนอย่างนี้แล้วมีโอกาสเริ่มทยอยเก็บข้าวเก็บของก็เริ่มกันนะฮะ
ครับผมนะฮะแต่ถ้าไปพิจิตรนี้ก็เรียกว่ามีแข่งเรือนะ
น่าสนุกนะในช่วงหลังหน้าฝนนะครับแล้วก็ไปเที่ยวชาละวันด้วย
แต่ถ้าสมมุติเขาระบายลงคลองอะไรได้เร็วมันก็มีโอกาสที่ดี

ลองสำรวจตัวเองดู ว่าเราเป็นโรคเบาหวานหรือเปล่ามีใครเคยเช็คตัวเองบ้าง

คุณรู้ตัวไหมว่าเราไปเบาหวานหรือเปล่าเราไขมันสูงหรือเปล่า
ภาวะนะฮะอะไรวะจริงแล้วหรือติดสูบบุหรี่หรือเปล่า

ฉันเพิ่งอ่านเนี่ยเธอมันเขียนว่าอ้อนลงลงพุงหรืออ้วนลงพุง ไหนดูดิ

ตานี้ต้องชนะอายไลเนอร์มิสทีน
ไปค่ะ
ไปดูเหตุสลดใจอีกสักหนึ่งเรื่องนะฮะ

เขาก็นำกำลังเนี่ยนะฮะเข้าไปควบคุมตัวชายคนหนึ่งครับ
ชื่อว่าพัศวีสงวนทรัพย์

ตกเป็นผู้ต้องหาทำร้ายร่างกายเด็กชายเออายุแค่สี่ขวบเองนะครับ

จนทำให้เด็กชายเอนั้นเสียชีวิตนะครับเหตุเนี่ยเกิดขึ้นที่หอพักแห่งหนึ่งครับ
ในซอยจรรย์สนิทวงแขวงบำรุเขตบางพลัดกรุงเทพ
คือการจับกลุ่มครั้งนี้นะฮะสืบเนื่องจากเมื่อวันที่สิบสี่มิถุนายนที่ผ่านมาครับ
ในหลัง ซึ่งเป็นนามสมมุตินะฮะอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นพ่อแท้แท้ของเด็กชายเอ อ่า ฝันเนอะ
คือเดินทางนะฮะไปร้องทุกข์กับทางมูลนิธิปวีนาหงษกุล
บอกว่าบุตรชายตัวเองเนี่ยเสียชีวิตอย่างน่าสงสัย
ก็คือนางสาวนกอันนี้ก็นามสมมุติเหมือนกันอายุยี่สิบปี
ตั้งแต่ช่วงเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับ
จากนั้นเนี่ยนางสาวนกก็พาลูกเนี่ยนะฮะ
หนีไปไม่สามารถติดต่อนางสาวนกและลูกได้ถึงแม้พยายามโทรศัพท์หา
ก็ติดต่อไม่ได้ไม่รู้ว่าลูกเนี่ยเป็นยังไงบ้าง
เพราะว่านางสาวนกไม่ยอมรับสายนะครับจนกระทั่งเมื่อต้นเดือนมิถุนายน
ที่ผ่านมาในหลังเนี่ยไปฝันเห็นลูกชายตัวเองเนี่ยแหละฮะ
อืมมาหาเขาเกือบทุกวันมาเล่นด้วย
มาเรียกพ่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับจนกระทั่งคืนวันเสาร์ที่สิบเอ็ด
คือมาถึงแล้วเนี่ยเดินหันหลัง
ไม่ยอมพูดไม่ยอมคุยด้วยนะครับทำให้ในหลังเองเนี่ย
รู้สึกเอกใจและเป็นห่วงก็เลยพยายามหาทางโทรศัพท์ติดต่อไปหานางสาวนกถี่ขึ้น
จนสุดท้ายนางสาวนกไลน์ตอบกลับมานะฮะ บอกว่า เด็กชายเอซึ่งเป็นลูกชายเนี่ย
เสียชีวิตแล้วเพราะสาเหตุอาหารเนี่ยติดคอ
ตายไปเนี่ยตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่ผ่านมาแล้วก็ชาปนกิจศพไปแล้วนะ
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคมที่ผ่านมา แต่ว่าในหลังเนี่ยไม่ปักใจเชื่อนะครับ
เพราะยังรู้ข้อมูลอีกว่าอดีตภรรยาเนี่ยไปคบหาอยู่กินกับนายพัศวีคนนี้แหละฮะ นะฮะ ครับ
ไปอยู่กันที่หอพักภายในซอยจรรย์สนิทวงศ์ประมาณสองเดือนแล้ว
ในหลังผู้เป็นพ่อพยายามติดต่อไปสอบถามข้อมูลที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาล
ก็ได้รับข้อมูลบอกว่าเด็กชายเอเนี่ยมีอาการบาดเจ็บคล้ายกับถูกทำร้ายร่างกายมา
แล้วเข้ามารักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้ตั้งแต่เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมา
กระทั่งเด็กชายเอทนพิษบาดแผลไม่ไหวและเสียชีวิตลงนะฮะในวันที่ยี่สิบเจ็ดพฤษภาคม
เบื้องต้นครับมีมารดาเนี่ยเป็นผู้เดินทางมารับศพแต่เพียงผู้เดียว
โดยผลการชนสูตรของแพทย์ระบุว่าเด็กชายเอเสียชีวิตเพราะว่าลำไส้เล็กส่วนต้นฉีกขาดนะฮะ
และไม่ได้แห่งเดียวนะฉีกขาดหลายแห่งทีเดียว
กูก็อ่านในเด็กชายเอตั้งนานนี่เขาเขียนน้องต้าแล้ว
มีบอบช้ำตามร่างกายซี่โครงหักลำไส้แตก
เนี่ยนะฮะ ก็ รวมไปถึงมีภาวะแทรกซ้อนจากลำไส้เล็กเนี่ยฉีกขาดจากการถูกทำร้าย
นอกจากนี้นะครับยังมีอาการบาดเจ็บที่ซี่โครงแล้วก็ตามร่างกายมีรอยฟกช้ำ
ซึ่งเจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลเนี่ยได้มีการแนะนำให้กับทางแม่เนี่ยนะฮะ
ให้ดำเนินการแจ้งความกับทางตำรวจด้วย
แต่สุดท้ายแล้วแม่ก็คือนางสาวนกนำตัวลูกชายเนี่ยไปเผาเลยนะฮะ
ที่วัดครับในวันที่ยี่สิบแปดพฤษภาคม
ในหลังเองเนี่ยมั่นใจมากนะฮะ
ก็เลยบอกกับทางมูลที่ปวีนาแล้วก็เดินทางไปลงบันทึกประจำวันไว้
หลังจากนั้นฮะติดต่อประสานงานไปที่สอนอบังพลัดนะครับ
ครับครับจากนั้นก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่หอพักนะฮะ
จุดเกิดเหตุจนทราบว่าข้อเท็จจริงในวันเกิดเหตุเนี่ย
พัศวีอยู่กับเด็กชายเอลูกชายของเขา

กระทั่งได้หลักฐานเป็นคลิปเสียงเด็กชายเอร้องไห้
เสียงคล้ายถูกทำร้ายร่างกายที่ชาวบ้านบันทึกเอาไว้ได้เนี่ยมามอบ
ประกอบกับการนำเอาผลชนสูตรของแพทย์มาพิจารณา
จนเป็นที่มาของการเดินทางไปจับกลุ่มตัวในพัศวีเนี่ย
มาแจ้งข้อหาดำเนินคดีนี่แหละฮะ
นี่ฮะจับได้แล้วเรียบร้อยปีสามเองนะ
เบื้องต้นพัศวีเนี่ยฮะให้การปฏิเสธ
แต่ตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐานว่าแน่นหนามากนะ
สามารถเอาผิดพ่อเลี้ยงอมหิตรายนี้ได้อย่างแน่นอน
เบื้องต้นครับชุดจับกลุ่มก็ดำเนินการแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่น

ให้กับทางด้านในพัศวีเอาไว้ก่อนนะครับ
ส่วนผู้ที่เกี่ยวข้องกับเด็กรายเด็กรายนี้เนี่ยนะฮะ
หรือคนอื่นที่มีการเกี่ยวข้องนะครับ
เดี๋ยวมีการขยายผลไปถึงไปถึงตัวเนี่ยก็โดนหมดเหมือนกัน
โอ้โหดู หน้าตา ยังเด็กอยู่เลย ยังเด็กอยู่เลยพี่หนุ่ม อายุยี่สิบเองอายุ ยี่สิบ ยี่สิบไม่ใช่แล้วถ้าสมมติดู
เอางี้ ตัวแม่คือนกก็ยี่สิบ ลูกสี่ขวบแสดงว่านกมีลูกแต่ ครับ
สิบหก ถูก ถูกไหม มีลูกสิบหกเสร็จแล้วเนี่ย อ่า ถูก สิบหก
เลิกกับผัวไป ผัวเก่า อ่า อ่า คนแรก
เสร็จปุ๊บหลังจากนั้นนกเนี่ยมาคบกับพัศวีนี่แล้วก็เป็นเหตุแบบนี้
แล้วนกเนี่ยไปโกหกหมดเลยนะคือสับปะลงสับปะเลอก็งง
เหมือนกันที่วัดเอาไปวัดที่เอาไปเผาที่วัดลวกบางลุ บางลุผมไม่แน่ใจวัดลวกอะไร มันก็ผิดปกตินะ
ผิดปกติไปรีบเผารีบเผาศพลูกอะ โอ้โหนี่เรื่องนี้แบบลี้ลับจริงนะ แล้วแบบวิญญาณไปบอก อะไรแบบ
เนี่ยไปแล้วก็ทางฝั่งของ ชาวบ้านแถวนั้นเขาก็บอกเลยบอกว่าได้ยินเสียงเด็กร้อง
บางวันก็แบบปล่อยให้เด็กเนี่ยใช้ให้เด็กเนี่ยไปซื้อของ

แล้วก็บอกคนแถวตึกอพาร์ตเมนต์ก็บอกเด็กเป็นรอยรอยแผล หรือแบบว่า ฟกช้ำเวลาถ้าสมมติ เป็นประจำ รอย ฟกช้ำ เป็นประจำอย่างนี้ ที่ตัวอ๋อ แล้วเด็กเนี่ยแบบมีอาการแบบผอมโซอะไรเงี้ยแบบเหมือนแบบ เอออะไรอย่างเงี้ย น่าสงสารมากอะ ไม่ได้กิน ข้าวอะ อือฮึ ได้น้องหน้าตาดีด้วยนะน้องน่ารักด้วย เด็กน่ารักด้วยเนาะไม่อายุ ยี่สิบแล้วพ่อแม่ เพิ่งแล้วผู้ชาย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

ติดต่อไม่ได้มาตั้งนานแล้ว โอ้เรื่องแบบนี้ไม่เชื่อก็ต้อง

พ่อเขาอะ เงียบ เงียบกิบ ก็ไม่รู้เรื่อง อ่าใช่

เราก็เลยมีการฟื้นฝันว่าไปไปไปไปฟื้นว่า

อะไรติดคอสักอย่างถ้าพูดภาษาชาวบ้านอะ ติดคอ
กินอาหารแล้วติดคอตาย ปัญญาอ่อนไหมล่ะ ติดหลอดลม

บอกว่าเด็กกินข้าวแล้วติดติดหลอดลมตายอะ
แต่ถามว่ามีโอกาสไหมเด็กก็มี
แต่ว่าทีนี้ข้อเท็จจริงมันไม่ใช่แบบนั้น
เพราะว่าที่โรงพยาบาลเขาบอกว่าอาการมันไม่ได้เป็นแบบนั้น
อาการคือลำไส้เล็กเนี่ยส่วนต้นฉีกขาดหลายจุด

ถ้าสมมุติจะพูดจริงอะ ถูกเตะถูกแบบช้ำในจนตายอะ ถูกเตะ

แล้วเด็กอะวิญญาณเด็กอะไปเข้า
เหมือนไปฟ้องพ่อว่าหนูตายแล้วนะอะไรอย่างนี้

มีรอยบอบช้ำตามร่างกายซี่โครงหักลำไส้แตก

สาเหตุเกิดจากภาวะแทรกซ้อนของลำไส้เล็กส่วนต้น
ฉีกขาดหลายแห่งจากการถูกทำร้ายร่างกาย

ไม่รู้ได้ได้สวดก่อนหรือเปล่าเขาบอกเลือกเผาเลยใช่ไปเผา

แล้วก็เลยตามมาเอาเรื่องได้เรื่องก็เลยแดง

วิญญาณเธออุ้ยฉันนั่งฟังเหรอแล้วแบบว่า
วิญญาณเด็กวันแรกมาก็แบบเหมือนเหมือนลูกเข้ามาเล่นกับพ่อเขา
เหมือนมามาบอกเหมือนแล้วครั้งสุด มาสี่ห้าวัน แล้ววันสุดท้ายที่ลูกเขาจะมา แล้วเขาบอกไม่ได้มาวันเดียวใช่ไหมมด มาติดกันเลย
คือเขารู้เลยว่าลูกเขาเขามาลาพ่อเขาแล้วว่าจะไปแล้วอะ โอ้โห ซึ่งเขาไม่ได้ติดต่อครอบครัวนี้ด้วยไม่ คือคือสุดท้ายเนี่ย
คือลูกเข้ามาแล้วก็เหมือนเขาเดินหันหลังแล้วเขาตกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลย สงสัยว่าเอ๊ะมันเกิดอะไร ขึ้นอ๋อลูกเขาเป็นไรอ๋อ ลูกเขาเป็น อะไรเออ
มันเป็นเซนต์นะพี่น้องเซนต์ของพ่อเนอะ ใช่เซนต์ของพ่อ
เงี้ย คืออาจคือคือเอาพุ่งลงนะ คือถ้ามองในมุมของเรื่องผีอะไรก็อาจจะเป็น อืม
ก็อาจจะเป็นแบบสื่อถึง เซนส์อะแบบเอ๊ะแบบอยู่ดีฝันถึงลูกอะ เซนส์บางอย่าง อ่า
ลูกฝันถึงลูกฝันถึงลูกฝันถึงลูกก็เลยไปไปถาม พยายามถามพอได้คำตอบมาว่าอ๋อลูกตายแล้วเพราะว่าอาหารติดหลอดลม

อ๋อก็เลยแดงขึ้นมาตรงนี้เรียบร้อยนะครับผม
มาถึงเรื่องราวของวอเล็กบอลสาวไทยกันบ้างครับคุณผู้ชมครับ
เมื่อเช้านี้เนี่ยลุ้นกันแบบใจหายใจคว่ำเลยตอนสิบโมงเช้านะครับ
เรียกได้ว่านำไปก่อน สอง เซตนะฮะแต่ว่าทางโปแลนด์เนี่ยพลิกกลับมาชนะ สองต่อสาม นะครับ
สัปดาห์ที่ สอง กลุ่ม สี่ นัดที่ หก ครับที่อาราเนต้านะครับผม
ล่าสุดวันนี้ครับทีมวอเล็กบอลสาวไทยของเราอันดับสิบสี่ของโลกเนี่ย
ลงสนามนัดที่ สอง พบกับโปแลนด์ทีมอันดับ สิบเอ็ด ของโลกนะครับผม
ก่อนแข่งแมทนี้เนี่ยสาวไทยเจอวิกฤตครับ
เมื่อตรวจเจอนักกีฬาติดโควิดถึงแปดคนนะ
ทำให้ต้องส่งนักกีฬาจากเมืองไทยบินด่วนไปเสริมทัพนะครับ
โค้ดด่วนครับนายดานัยนะฮะศรีวัชระเมธากุลนะครับ
ธนัชชาสุขสดนะฮะแก้วกัญญานะครับกมุลทลานะครับ
ชัชชุออนนะฮะโมกศรีแล้วก็อัชราพรคงยศ
จรัสพรบรรดาศักดิ์นะครับแล้วก็พรพันธ์เกิดปราดนะครับ
ปรากฏว่าทีมสาวไทยเนี่ยพ่ายไป สองต่อ สาม เซตนะฮะด้วยสกอร์ ยี่สิบห้าต่อ ยี่สิบสอง นะครับแล้วก็ ยี่สิบเก้าต่อ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ สิบหกต่อ ยี่สิบห้า แล้วก็ สิบหกต่อ ยี่สิบห้า นะฮะและเซตสุดท้ายแพ้ไปก็คือ สิบสามต่อ สิบห้า นั่นเองครับ
นัดต่อไปครับทีมวอเล็กบอลสาวไทยของเราจะพบกับญี่ปุ่นในวันพรุ่งนี้นะครับ
เวลา สิบแปดนาฬิกาทางช่อง สามสิบเอ็ด ถ่ายทอดสดช่องวันนั่นเองนะครับ

เมื่อเช้านี้ก็เรียกได้ว่าโอ้โหลุ้นกันแทบแบบพลิกเลยอะ
นาทีต่อนาทีเลยสำหรับคู่นี้นะครับผม
พักสักครู่นะฮะเดี๋ยวกลับมาครับ
โอ้โห ณเดชน์หลายหลายคนเขาบอกอู้มีหมอดงหมอดูเขาทักว่าณเดชน์จะแต่งงาน
ครับผม เพราะหมากหมากกับคิมก็ประกาศไปเมื่อไหร่อะ
หมากคิมไปประกาศไปแล้ว ของหมากคิมคือปลายปีหน้า อ่าปลายปีหน้า
ใช่ป่ะปลายปีหน้า เมื่อวานนี้คุณณเดชน์กับคุณยาย่าเขาไปออกรายการ ครับ
ไปไปออกงานด้วยกันอืมเนาะแล้วก็บอกว่าไปร่วมเซอร์ไพรส์หมากคิมแต่งงานอะ
หมอปลายทักว่าทั้งคู่จะแต่งงานปลายปีหน้าแน่นอนโอ๊ย หมอก็หมอเถอะ อันนี้เราก็ต้องคิดเองก่อน
เขาก็ณเดชน์พูดถูกลูก นะแล้วค่อยไปปรึกษาเรื่องเลิกงามยามดีอีกทีนึงนะฮะตามสไตล์วัฒนธรรมไทยนี่แหละ
ปีหน้ายังอยู่ในแพลนหรือเปล่ายังนะถามว่าเชื่อหมอดูไหมว่าจะสละโสดเมื่อถึงโมเมนต์เราก็น่าจะรู้เองว่าอันไหนโอเคหรือไม่โอเค
เขาจริงอะว่าจะแต่งตอนไหนเนาะ คือยาย่าเขาบอกคือเลือกไม่ได้อยู่แล้วยาย่าบอกเขาเลือกไม่ได้อยู่แล้วเพราะอะไรมะ
เรารู้ว่าทั้งคู่เนี่ยเรามีงานค่อนข้างจะยาวไปเลยต้องดูจริงว่าปีหน้าจะเป็นยังไง เนาะหมากเชียร์ให้เราตามไปหรือเปล่าเราก็อยากตามไปเหมือนกันนั่นแหละ อ่าฮะ
แต่ว่ายังไม่ได้โอกาสเฉย ยาย่าเคยบอกว่าแต่งหน้าแต่งตัวสแตนบายรอทุกวันเลย ว่าเมื่อไหร่จะมาขอ ครับผม อ่า
ย่าบอกว่าย่าคนไปเที่ยวแล้วตั้งใจจะแต่งตัวให้สวยทุกวันเราจะเตรียมชุดทุกวันอยู่แล้วแต่ย่าแพ็คกระเป๋าให้เขาด้วยนะคะ
ถ้ามีอะไรผิดปกติเราเองจะได้รู้เลยว่าชุดนี้ดูดีผิดปกติหรือเปล่าแบบนี้เตรียมแผนหรือเปล่า
เรื่องเนี้ยณเดชน์บอกว่าบอกไม่ได้หรอกบอกก็ไม่เซอร์ไพรส์สิก็ให้ไปคิดกันเอาเองผู้หญิงเนี่ยมีเซนส์ทุกคนหรือเปล่า
เขาว่าอย่างงั้นเราไปมีเสียงเขาไหมเราก็เหมือนยายาเขาบอกว่าก็รอณเดชน์มาขออยู่ไม่เห็น
หรือว่าหนูเขาอาจจะรอบ้านเสร็จก็ได้ อ่าใช่เกือบเสร็จแล้ว
ใกล้ยังพี่ ใกล้แล้วฮะตอนนี้นะครับสร้างออกตอนนี้ก็คือสร้างอ่าโครงเสร็จหมดเรียบร้อยแล้วนะครับผมตอนนี้ อ๋อมันช้าตรงตกแต่ง
ยายาเขาพูดไงบอกว่าก็ต้องรอณเดชน์มาขอก็ยังไม่เห็นมาขอ
เขาก็พูดแบบตรงเลยว่าเขาก็รอให้มาขอ
สามปีนี่สำหรับการแต่งบ้านเหรอคะพี่?

นี่ท่านถามหนุ่มมาแต่งเสร็จยัง

ของฉันน่ะเหรอยัง โหหลาย
เขาแต่งอะไรกันนัก แต่งนานแต่งนานมากเลยมดอะเออนะ
นะฮะ งานนี้ฟินแน่ครับพระเอกหนุ่มหน้า ใครอีกล่ะ
ใสชาอึนอูฮะพี่หนุ่มครับ
จากสมาชิกวงแอสโรนะครับผม
ดังแล้วก็มาแรงมากทั้งผลงานเพลง
แล้วก็ด้านการแสดงซีรีส์ของหนุ่ม
คนนี้นะครับล่าสุดครับมีการ confirm แล้วว่า
ชาอึนอูเนี่ยครับจะลัดฟ้ามาบ้านเรา
พบกับแฟนชาวไทยในเร็ววันนี้นะฮะ
กับงานแฟนมิตติ้งชาอึนอูนะครับผม สองพันยี่สิบสอง
วันเสาร์ที่ สามสิบ กรกฎาคมนะครับปีนี้นะฮะ
ที่ทันเดอร์โดมเมืองทองธานีครับงานนี้
แฟนคนไหนที่เฝ้ารอและคิดถึงชาอึนอู
นี่นะฮะ ช่วงนี้มาเยอะมากฮะ ช่วงนี้มากันเยอะเนาะ

เดี๋ยวเดือนหน้าพี่แจ็คสันหวังมาอีกนะครับ มามา
มาร้องเพลงตอนเปิดเตะฟุตบอลใช่ไหม ใช่ครับผมหนึ่งชั่วโมงเต็มเจอกับแจ็คสันหวังนะ หมาย
คุณไปไหม ไปดูป่ะ ไปฮะ ไป อะไรฮะ ไปสิพี่ พี่หนุ่มไปไหมอะ เออมัน สุดท้ายมันต้องไปใช่ไหมเหมือนว่ามันเหมือน เหมือนสมมติอะแฟนแมนยูเนี่ย อะโอ เคเจอกัน มันต้องไปอะเพราะว่า แมนยูอาจจะได้
แชมป์ ซีซั่นที่ผ่านมาเนี่ยเล่นไม่ดีคนว่างแต่แต่ถ้าเกิดมาก็ต้องไป
ดูใช่ไหมพี่ มัน ก็คือคือคือเอาตรงนะอยากไปดูคือใจอยากไปดูแต่ก็ใจหนึ่งก็
ก็ดูที่ถ่ายทอดดีกว่า อืม เออ แต่ครั้งหนึ่งอะเนาะ
แต่ต้อง ให้กำลัง ใจพี่หนุ่มให้กำลังใจเพราะว่านานๆจะมาที เออแต่ครั้งหนึ่งก็ อยากอยากไปดู
แล้วพี่หนุ่มก็แฟนคลับแมนยูด้วย อย่าทำตาซึ้งนี่พี่อย่าทำตาซึ้ง

มามือเปล่านี่มาแล้ว

เหมือนพี่ป๋อง อีหนุ่ม
บ้า เดี๋ยวก่อนนะอีหนุ่มเนี่ยฉันฉันเป็นคนไม่เก็บรูป โอ้โห

ก็พวกเดียวกับดิวกับอะไรกุ๊บกิ๊บเลยนี่
เดี๋ยวกูจะเอารูปที่มึงทำชั่วๆตอนสมัยก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
มันไม่ได้เปิดคอมมานานเดี๋ยวก่อนจะต้องไปหาก่อน
ยำก็อร่อยต้มยำก็อร่อย พรุ่งนี้ไหม มีหนุ่มไหมเนี่ย
มีสิ มีป่ะมี มี

ไปแล้วฮะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่ม